คุณโป๊ปธนวัฒน์นะคะหรือว่าลุงโป๊ปของเราค่ะ
รู้ไหมคะว่าปีนี้อายุเท่าไหร่ เท่าไหร่ดี
หน้าเด็กมากใช่นะคะเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาค่ะ
โดยในจีของลุงโป๊ปเนี่ยคุณผู้ชมเขาลงรูปล่าสุดเนี่ยรูปนี้นะคะ
เมื่อวันที่สิบสี่ธันวายังไม่มีความเคลื่อนไหวใด
คืออาทิตย์นึงว่าไปแต่เหลือบดูเห็นไหมคะท้ายสุดเลยค่ะ

จิ้นฟินเวอร์นะคะน้องเบลล่ารานีค่ะ
เข้าไปอวยพรนะคะน่ารักน่าชังเชียวล่ะคุณผู้ชม
ไลด์ดูเอ๊ะมันจะมีอะไรหรือเปล่าค่ะ

โยนลงไปอะ โดนอีกทีไหมล่ะ ไงอะ ฮะ นี่เอม
มเอง เสื้อเปียก รบกวนพี่โป๊นะ

อันนี้คือรักกันเนอะ ใช่
แบบว่าหลบสุดฤทธิ์นะคุณผู้ชมค่ะ